นายรังสิมันโรมแกนนำนักศึกษาขบวนการประชาธิปไตยใหม่
ก็ยืนยันนะครับว่าจะเดินหน้าเรียกร้องสิทธิ์
ในการแสดงความคิดเห็นแล้วก็รณรงค์ประชามติต่อไป
หลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
กับเพื่อนนักศึกษารวม หก คนครับ
ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ต้องเรียกนักศึกษาขบวนการประชาธิปไตยใหม่มาพูดคุย
หลังได้รับการปล่อยตัวข้อหาขัดคำสั่งคอสช.

แต่ยอมรับว่าอาจจะมีกลุ่มผู้เห็นต่าง
ผู้สูญเสียอำนาจเตรียมเคลื่อนไหวในช่วงการทำประชามติ ก็ต้องมีนะครับ มันไม่มีเป็นไปไม่ได้หรอกคนที่เขาคิดนะ คิดต่างแล้วก็ยังมี ยังมีพรรคการเมือง มีนักการเมืองอะไรต่างๆนะครับ ที่พวก นะมีความคิดเห็นต่างนะครับ ตลอดจนผู้สูญเสียอำนาจไปเนี่ยนะ
บอกว่าให้รอก่อนตอนนี้ รอสักนิดนะครับนี่นี่เดือนอะไรละกรกฎาละวันที่เจ็ดสิงหาก็ทำประชามติ
พอทำประชามติก็ก็ เดินเดินต่อไปแล้วทีนี้ก็ไปสู่การเลือกตั้งฮะ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวของนักวิชาการและสมาคมสิทธิเสรีภาพประชาชน

มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวงดใช้ประกาศของกรกต.
ที่มีหลักเกณฑ์กระทบต่อการแสดงความเห็นของประชาชน
ในการออกเสียงประชามติและขัดต่อหลักประชาธิปไตย
และพันธกรณีระหว่างประเทศ
และขอให้สั่งยุติรายการโทรทัศน์ของกรกต.
ที่ให้กรรมการร่างรัฐมนูลพูดถึงแต่ด้านดี
ซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อการลงคะแนนประชามติ
ออกแถลงการล่าสุดโดยย้ำให้ไทย
รพสิทธิมนุษยชนและหลักกฎหมายเป็นปัจจัยสำคัญ

และย้ำถึงความจำเป็นให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมพูดคุย
เพื่อส่งเสริมประชาธิปไตยและความปรองดอง
แสดงความกังวลถึงข้อจำกัด
ในการแสดงความเห็นและการชุมนุมก่อนมีประชามติ
ซึ่งในกรณีนี้พลตรีสันเสริญแก้วกำเนิด
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมาตอบโต้ทันทีว่า
เพราะสิทธิมนุษยชนกับการทำผิดกฎหมายมีเส้นบางที่แบ่งแยกกัน